คุณผู้ชมคะจะไปเที่ยวไหนเนี่ยศึกษาก่อน
เป็นจุดอันตรายหรือไม่เหมือนกับภาพที่ปรากฏออกมา
แล้วกำลังพูดถึงกันอย่างหนาหูเลยนะคะ
กรณีนักท่องเที่ยวขึ้นไปในจุดอันตราย
ผาหัวสิงภูทับเบิกคือ
เป็นจุดที่เขาไม่ให้ขึ้นไปอะทั้งรถทั้งคนแล้วปรากฏมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปนะคะ
แล้วก็มีการพูดถึงกันอย่างมากเพราะว่าจุดนี้ทางชันแล้วก็อันตรายสุดเลย
ไปดูภาพกันก่อนเลยค่ะ ไม่มีทางแล้วนะ
ตอนแรกที่เห็นภาพที่เขาแชร์กันนะนะยังงงสงสัยว่าขึ้นไปได้ยังไง
เหมือนเอารถไปวางเอาไว้เอามือหยิบไปวางเอาไว้อ๋อนี่เห็นแล้ว
ขับไปเอง เออขับไปเองจริงจริงอะ ค่ะแล้วทางก็ลาดชันจริงจริง
โอ้ดูแล้วอันตรายนะคะ นี่เป็นภาพที่เพจ เฟซบุ๊ก อยากดังเดี๋ยวจัดให้ ครับ
คิมซิกเนเจอร์เขานำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้นะคะขณะที่รถคันหนึ่งกำลังขับขึ้นไป
บนจุดชมวิวผาหัวสิงบนภูทับเบิกแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
คือมีลักษณะเป็นลานดินแคบและบริเวณโดยรอบเนี่ยเป็นหน้าผาสูงชัน
มีนักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณนั้นเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้นะคะหลังจากคลิปนี้กลายเป็นดราม่าทันที
นี่หลายคนเห็นคลิปนี้เห็นภาพนี้ที่ปรากฏออกไปอยู่บนยอดยอดภูยอดยอดดอยยอดผาหัวสิงแล้วเนี่ยนะคะ
หลังคลิปนี้เนี่ยปรากฏออกไปกลายเป็นดราม่าทันทีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยค่ะ
หลายคนมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่สมควรทำลายธรรมชาติอีกทั้งอันตรายอีกด้วยนะคะ
เวลาต่อมาเนี่ยทางเพจสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบเอ็ด
กั้นเพื่อไม่ให้รถขับขึ้นไปได้
ปักป้ายเตือนเอาไว้อันตรายหน้าผาสูงชัน
และป้ายห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต

จุดชมวิวยอดฮิตภูทับเบิกแล้วนะคะ

เขาไม่ได้กำหนดเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติเขาค้อนะคะ
ก็เลยไม่ได้จัดเจ้าหน้าที่มาปฏิบัติงาน
มาอำนวยความสะดวกมารักษาความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว
ทีนี้พอหลังเกิดเหตุเนี่ยมีคนเนี่ยแอบขับรถขึ้นไป

ทีนี้เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่เขาก็ห่วงไงคะ
กลัวเดี๋ยวจะเป็นอันตรายเนี่ยขับรถขึ้นไปเนี่ย
ตอนนี้เขาต้องจัดกำลังเลยนะคะจัดกำลังมาดู
แล้วก็นำป้ายมาปักเตือนเอามาติดแล้วนะคะ
หากใครฝ่าฝืนนะคะฝ่าฝืนกฎของทางอุทยานแห่งชาติเขาค้อ
ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะคะ
อันตรายนะ